นอกจากผลงานของคุณปอทฤษฎีแล้ว

เพราะว่าคุณปอถือว่าเป็นพระเอกภูทร

วันนี้เราจะติดตามเรื่องราวชีวิต

จากคุณปอทฤษฎีครับเชิญชมครับ
เคยร่วมงานกันครับ ก็ถ่ายละครกันอยู่ในป่า
ตั้ง หกเดือนอะไรอย่างนี้ครับ

แล้วก็ตลกแล้วก็สนุกสนานครับ

เวลาเขาพูดอะไรอย่างนี้คือก็จะทำให้เราแบบสบายใจไปได้อะไรอย่างนี้
เคยเล่นเป็นพ่อปอนะครับ
ก็รู้สึกผูกพันกับเขา
ปีที่ผ่านมาเนี่ย อาจจะมีหลายคนที่อาหมูรู้สึกว่า
เวลาชื่อเสียงเข้ามาเงินทองเข้ามา
หรือหลายสิ่งหลายอย่างแบบมีหลายสิ่งหลายอย่างเข้ามาเนี่ย
สายตาคนบางทีก็เปลี่ยนไป
ตาที่เด็กบางคนเวลาชื่อเสียงเข้ามาเนี่ย
น้องหลายคนก็เปลี่ยนแปลงไปจะโดยรู้ตัวหรือไม่รู้ตัวก็ตาม
แต่ปอเนี่ยเขาไม่เคยเปลี่ยน
หมูไม่ได้วัดจากที่เขาปฏิบัติต่อเรา
เขาปฏิบัติต่อผู้คนรอบข้างอย่างไรก็อย่างนั้น
ก็เลยรู้สึกว่าปอเป็นคนดีเป็นคนที่ดี
แล้วก็อาหมูรู้สึกผูกพันกับเขา
ก็ได้คลุกคลีเล่นละครปอหลายเรื่องนะคะ
ถึงแม้จะไม่ได้เล่นเป็นแม่ปอแต่ว่าบทก็ต้องปะทะกันเยอะ
แล้วก็จะเห็นความอดทนของน้องชายคนนี้เลยว่า
เป็นคนติดดินมากอะนั่งกับเสือ
นอนกลางดินกินกลางทรายยอมลำบากได้ทุกอย่าง
คือภาพทุกอย่างที่เขาเป็นคนอารมณ์ดี
ใส่ใจในการทำงานแล้วก็เป็นคนมีคุณภาพ
ก็ยังติดอยู่ในใจเราตลอด
คือพี่ปอกับผมเนี่ยก็เป็นรุ่นแรกเป็นโภชีรุ่นแรกด้วยกันนะครับ
ก็ประมาณสิบสองปีได้
เขาจะเป็นคนที่แบบว่าอัธยาศัยดีชอบแกล้ง
เขาจะมีแบบว่าแบบมุกของเขาคือทุกคนจะรู้
แบบอะไรอย่างนี้ก็มีวิธีแกล้งแล้วก็เฮฮากันไป

ต้องยอมรับครับว่าเป็นนักแสดงที่มืออาชีพอยู่แล้ว
คือเวลาทำจะถ่ายละครอะไรอย่างนี้

เป็นคนที่บอกว่าอดทนมีมานะ
เป็นพี่ชายที่แบบว่าพร้อมที่แบบจะช่วยน้อง
ช่วยน้องในเรื่องของการแสดงทุกอย่าง

เจอพี่ปอต้องรักทุกคนครับ

แล้วก็อัธยาศัยดีความจริงใจครับ

คุยด้วยเล่นด้วยอะไรอย่างนี้ครับ

ว่าน่าจะเป็นจุดนี้ทำให้ประชาชนรัก
แล้วก็แบบว่าทุกคนชื่นชมในตัวพี่ปอ

การแสดงการใช้ชีวิตอะไรอย่างนี้ครับ

ก็แปดเก้าปีแล้วนะเป็นคน friendly ด้วย

การกุศลนะคะแบบที่หลายคนทราบปอเนี่ยเขาเป็นคนจิตใจดี
ตอนที่เราก่อตั้งใหม่ๆมาถ่ายเสื้อยืดให้

แล้วก็ไม่แบ่งชั้นวันนะ

พี่ปอเนี่ยน่าจะอยู่ตรงนี้
ได้นานยาว เพราะว่าหนึ่งนิสัย